ไปดูการแข่งขันที่ผมจะพาไปดูดีกว่านะครับกับการแข่งขันเรือที่จังหวัดราชบุรี
ที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกโอ้ตลาดดังอยู่แล้วสำหรับที่นี่
แล้วเขายิ่งจัดการแข่งขันเรือด้วยแล้วก็มันจะยิ่งมันกันไปใหญ่เลยล่ะครับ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
พื่อสร้างความสามัคคีนะครับแล้วก็มาดูซิว่าใครเนี่ยนะพายเรือได้ยอดเยี่ยมกว่าคันซึ่งมันมีการแข่งขันเยอะแยะมากมายนะครับหลายประเภท นี่การแข่งขันแบบยืนพายเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเภทที่เขาแข่งขันกัน คือพายเนี่ยไปข้าง ค่ะ
แน่นอนครับมันเป็นการพิสูจน์ฝีมือแล้วนี่บางการแข่งขันนี่ต้องใช้ฝีมือมากอย่างเช่นการแข่งขันทิมลูกโป่ง

คุณเคยเห็นไหมการแข่งขันทิมลูกโป่งนี่
ต้องไปทิ้มของเรืออีกฝ่ายหนึ่งเหรอคะ?
อย่าไปทิ้มตานะ มีลูกโป่งผูกไว้ที่หัวเรือกับท้ายเรือ
นี่ดูเหมือนจะชนะแล้วนะแต่แต่สุดท้ายสุดท้ายมันอยู่ที่ความพริ้วน้อง

ขอเรียนว่ายน้ำก่อนค่ะ
ขอเรียนพายเรือด้วยค่ะ แล้วบางคนบอกว่าแค่นี้มันธรรมดาไป
เอาเหรอเอานี่ดีกว่าการแข่งขันพายเรือโดยไม่ต้องใช้ไม้พาย
เอาได้ยังไงอะมือไม่พายไงเอาเท้าพายแทน
นี่ใช้มือพายเอาก็ได้ พิสูจน์ความแข็งแกร่ง
แล้วตอนพายต้องใส่เสื้อคอกระเช้าแบบนี้
เซ็กซี่นิดนึง เอาพายแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ

พริ้วต้องจัดการแข่งขันให้ทั้งสองท่านนี้ด้วย
เหมือนกันนะให้ชาวต่างชาติมาแข่งขันแบบคนไทยเรา ค่ะ คุณผู้ชมครับแม่
ก็ส่งกันมาเยอะนะการแข่งขันต่างยังไงซะ

แล้วก็เผื่อมีโอกาสเราจะจัดการแข่งขัน

เราไม่แข่งเราดูอย่างเดียวเราจัดให้คุณผู้ชมแข่ง
ให้คุณผู้ชมมาร่วมแข่งขันกัน ใช่ เอ้า ดีดีดีดีเดี๋ยวรอดูนะมันต้องมีการแข่งขันที่เด็ดๆที่เหมาะสำหรับพวกเราชาวตลอดอย่างแน่นอน ก็ดีนะ